แวะมาที่นี่หน่อยร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ร้านนี้

อาหารทะเลเขาก็ยกมาไว้ในร้านจ้า
โอ้โหคุณค่ะเหมือนไปกินอยู่ติดริมทะเล
มีทั้งปูม้านึ่งปูดำ
โอ้โหร้านนี้คือร้านอาป่ากุ้งย่างเกาหลีอายุทยา
ยา ย่างเกาหลีซะด้วย แล้วอยู่อยุธยา
อยู่ในตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน

ทางร้านเนี่ยเขามีเมนูพิเศษทุกวันแล้วมีอาหารมากกว่าร้อยเมนู
อย่างถ้าเป็นช่วงฤดูการทุเรียนคุณ
เขาจะยกทุเรียนมาทั้งสวนเลย

และช่วงนี้ปูดำปูม้าเนี่ยมันเยอะเป็นพิเศษ
เขาเลยยกกระชังปูเนี่ยเอามาไว้แล้วนึ่งแบบสดร้อนกันแบบนี้เลย
ตักกินกันได้แบบอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเติมถ่านฟรี
คุณขาเปิดทุกวันด้วยไม่มีวันหยุด
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงห้าทุ่มนะคะ
แต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้
คุณต้องรีบไปหน่อยเพราะว่าคนแน่นคนเยอะมากจริง
นอกจากอาหารที่มากแล้วเนี่ย
ทางร้านเนี่ยเห็นไหมไม่ได้มีแค่ปูนะ

และมีการแสดงดนตรีค่ะเป็นดนตรีสดค่ะ
มีตลกด้วยมีการแสดงตลกด้วย
คนนี้นี่เห็นบอกว่าดังในติ๊กต๊อกนะทำเล่น

การแสดงตลกมีการแสดงดนตรีสดด้วยนะคะ
ใครอยากไปก็แวะกันไปได้นะ

บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน
แค่คุณทานปูก็คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว